ตำรวจสพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่งแล้วก็เผาบ้านตัวเอง ครับ
เจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านเนี่ยไฟยังไหม้อยู่เลยก็ต้องช่วยกันดับไฟค่ะ
เจ้าของบ้านเขามีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ซึ่งเป็นลุงแท้ของไอ้คนเผาบ้าน
ลุงบอกว่าโอ้โหลุงเนี่ยนะเก็บของเก่าขายหาเงินมาเลี้ยงนะ
ตั้งแต่เด็กดูมันทำกับลุงสิ
สาเหตุก็คือไปทำผู้หญิงท้อง
โมโหว่าทำไมคนในบ้านไม่ยอมไปสู่ขอให้ไม่ยอมไปจัดการให้
เครียดเลยเผาบ้านซะเลยเนี่ยสาเหตุ
ไปทำเขาท้องได้แต่ไม่มีปัญญาไปขอเขา
คนก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดค่ะ
ลุ้มคลั่งเสพยาบ้าเข้าไปด้วยค่ะ
จุดไฟเผาบ้านลุงลุงของตัวเองนี่แหละ

ข้าวของในบ้านเนี่ยพังเสียหายหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงชาวบ้านก็ต้องไปช่วยกันดับไฟ
ไม่ให้ลามไปบ้านข้างกว่าจะดับได้ครึ่งชั่วโมงค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านเลขที่สองสี่สามหมู่บ้านชุมทอง

นายวรวุฒิหรือตาต้าวัยยี่สิบเอ็ดนี่แหละค่ะ

เขาอ้างว่าก็เครียดอะ
เพราะแฟนสาวที่คบกันอยู่เนี่ยท้อง
แล้วแฟนกดดันให้พาพ่อแม่ไปคุยกับครอบครัว

บอกพ่อแม่แล้วแต่พ่อแม่ก็แยกกันอยู่
แต่พ่อก็ไม่ยอมไปคุยแม่ก็ไม่ยอมไปคุย
ก็เลยบอกลุงที่อาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้

เครียดเผาบ้านมันซะเลย

วันนี้นะคะคุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราก็เลยไปคุย
กับนายนรงชัยยอดดีอายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นคุณลุงเจ้าของบ้านหลังนี้
คุณลุงก็มีอาชีพเก็บของเก่าขายนะคะ

มาตั้งแต่เล็กเลยเป็นหลานชายแท้เลย

และคุณลุงนโรงชัยเจ้าของบ้าน
พิการทางสมองด้วยนะคะ
ดูสิแต่คุณลุงยังทำงานอะ
ของเก่าขายหาเงินเลี้ยงไอ้เจ้าตาต้าเนี่ย

ค่ะก็หุงข้าวให้ตาต้ามันกินนี่แหละ
ก่อนจะออกไปทำงานก็ไปเก็บของเก่าขาย
ตาต้าเนี่ยไม่มีงานทำวัน

คุยไลน์กับแฟนไม่ทำมาหากิน
แล้วก็เอาแต่บ่นไม่มีใครไปช่วยคุย
กับครอบครัวแฟนสาวให้เลย
แฟนสาวท้องอยู่แล้วก็โวยวาย
ตะโกนเสียงดังขู่จะเผาบ้าน
แต่คุณลุงเขาบอกว่าไม่คิดว่าจะเผาจริงไง

เพื่อนบ้านวิ่งมาบอกว่าลุงลุงตาต้าเผาบ้าน อืม

เข็นที่คุณลุงใช้ประกอบอาชีพเอาไปเก็บของเก่าขาย

ลุงเนี่ยรีบวิ่งกลับบ้านเลย
ไปเจอตาต้าก็พยายามไปบอกว่า

ลุงบาดเจ็บคุณลุงบอกว่าไม่คิดเลยจริง
ว่าตาต้าจะทำกับลุงได้ลงคอ
ลุงเป็นคนทำงานหาของเก่าเก็บของเก่ามาขาย

เลี้ยงมันมาตลอดดูมันทำ
ผมจะไปตักน้ำมารถมันต่อยเลย
ทำไมผมก็ยังคิดว่ามันใช่คนหรือหมานะ
ผมหาให้มันกินนะ ผมไปเก็บขยะมา ชาวบ้านแถวแถว บ้านหัวหน้าประปาอะไรเขาก็ให้มา
ให้กับข้าวมาผมก็มาใส่หม้อข้าวอุ่น
ก็หุงข้าวให้ตาต้ากินทุกวัน แต่เขาไม่รักเราเลย
ก็อย่างว่าเนอะ มันติดยาแล้วขนาดพ่อแม่มันยังทำได้อะ

เกิดไม่ใช่ว่าน้อยใจผมถือว่ามันเป็นกรรม
เพราะว่าคนเรามีกรรมทุกคน ต้องใช้มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะกรรม
ทีนี้ค่ะเพื่อนบ้านนางลำดวนคูรำอายุแปดสิบสามแล้วนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเจ้าตาต้าเนี่ยหลอนยาคลุ้มคลั่งตลอดค่ะ
คนแถวนี้ไม่มีใครกล้ายุ่งด้วยเลยนะ
ก่อนหน้านี้เคยปีนหลังคาบ้านบอกว่าจะทำร้ายตัวเอง
ครั้งนี้มาจุดไฟเผาบ้านเลยมาทำร้ายลุงแท้ของตัวเองอีก
ก็มานั่งน้อยใจก็มานั่งบน บนอยู่นั่นแหละ
ทำกูเกิดมาทำไมเสียผู้เสียคนอะไรเขามันมันจะพูดไปทั่วถึงถึงนั่นน่ะ
ทีนี้มันก็ร้องไห้เนาะ ตัวมันเนี่ยมันร้องไห้ฮู
ร้องด้วยแล้วมันก็ ไปสุมไฟทิ้งซะนะว่ะ
มันก็หาไฟแชคออกไปก็ขีดใส่ขยะทั้งนั้นเลย
ไฟก็ลุกบุ่มบุ่มบุ่มควนขโมงใหญ่เลย
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจภูทรเมืองบุรีรำ
ก็ควบคุมตัวนายตาต้าไปสอบปากคำแล้วก็ตรวจสารเสพติดปัสสาวะม่วงค่ะ
แล้วก็ที่มาก่อเหตุนี้ก็น่าจะเป็นจากฤทธิ์ของยาเสพติด
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
ไว้ในเรื่องของการเสพนะคะหนึ่งข้อหา
เรื่องของวางเพลิงตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหานะคะ
เพราะว่าจุดไฟเผาที่นอนกับข้าวของเล็กน้อยเท่านั้น
ตรวจสอบความเสียหายแล้วมันยังไม่เข้าข่ายเรื่องของข้อหาวางเพลิงอะค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังคุมตัวเอาไว้อยู่นะคะป้องกันไม่ให้มาก่อเหตุซ้ำอีก
ก็ลุงก็จะพ้นจากกรรมได้สักระยะหนึ่ง ตาต้ากลับมาเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกที